คุณผู้ชมคะพาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
เป็นรถรถบัสรับส่งพนักงาน
ทีนี้มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาก็จะขี่ไปทำงานเมื่อเช้านี้เองนะ
ขี่ตามรถบัสไปปรากฏว่ารถบัสเนี่ย
มีการเบรกแล้วจะถอยหลังมาเพื่อรับคน
แล้วคุณผู้ชมดูวินาทีนั้นเกิดอะไรขึ้นกับรถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ในวงกลมสีแดงเนี่ย
เขากำลังจะเบี่ยงออกขวาเห็นไหมเพราะว่าเห็นรถบัสจอด
แล้วดูสิคะรถบัสค่อยถอยมาตอนนี้เราไม่เห็นภาพแล้วนะ
แต่คุณป้าที่วิ่งมาเนี่ย เนี่ยดูสิคือทุบเลยอะ
พยายามทุบข้างรถบัสบอกว่าพอหยุดหยุด
กำลังจะชนมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วสุดท้ายมอเตอร์ไซค์ก็สามารถเบี่ยงออกมาทางฝั่งซ้ายได้นะคะ
คือโชคดีมอเตอร์ไซค์เขาก็เอาเท้ายันพื้นแล้วก็ไถถลายไถหลังเนี่ยนะฮะถลายถอยหลังเนี่ยนะฮะ
เป็นนาทีเฉียดตายเลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนเจ็ดโมงเช้าวันนี้
ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดจากหน้าร้านค้าที่บันทึกภาพเอาไว้ได้
เหมือนกับรถบัสรับส่งพนักงานคันนี้เขาคงขับเลยจุดที่จะรับพนักงานไง
แล้วพยายามจะถอยหลังมารับแต่ก็ไม่ได้ทันดูว่ามีมอเตอร์ไซค์ขับตามมา
มอเตอร์ไซค์ก็รอจะเบี่ยงออกอีกทางนึงนะคะเนี่ยจังหวะที่จะเบี่ยงออก
แต่ว่ารถมันก็มาในเลนกลางไงเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบเบี่ยงออกได้เห็นไหมคะคันนี้
เสร็จแล้วปั๊บมอเตอร์ไซค์เห็นว่ารถบัสถอยมามอเตอร์ไซค์ก็พยายามถอยหลังถอย
มาเรื่อยแต่รถบัสเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะหยุดจนคุณป้าต้องมาทุบข้างรถแล้วก็บอกว่าจะเหยียบมอเตอร์ไซค์แล้ว
คนขับรถบัสถึงเบรกแล้วก็จอดทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะลุ้นระทึก
แต่คนที่ลุ้นที่สุดคือนี่ค่ะคนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะถึงกับจอดรถตั้งสติก่อนเลยอะ
เพราะว่าเขาเพิ่งผ่านวินาทีเฉียดตายไปได้นะคะเนี่ย